กันที่ฟุตบอลไทยนะครับที่จะกลับมาในช่วงเดือนกันยายนดูแล้วตอนนี้สถานการณ์ในบ้านเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ระหว่างที่ไม่ได้มีการฝึกซ้อมสำหรับทีมส่วนใหญ่บรรดานักเตะนั้นก็หารายได้เสริมด้วยการทำอาชีพเสริมครับ
เริ่มที่คนนี้ครับเจ้าเหน่งสริงคารพรหมสุภะนะครับ กองหลังทีมชาติไทยในรุ่น ยู ยี่สิบสาม ครับจากเมืองทองยูไนเต็ดก็ใช้เวลาว่างที่พักยาวครับผันตัวเป็นพ่อค้าขายผลไม้ภายใต้แบรนด์ผลไม้นายสริงนะครับซึ่งก็มีให้เลือกหลายชนิดครับสินค้าหลักคือทุเรียนครับซึ่งเจ้าเหน่งก็มีการไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพื่อแกะทุเรียนโชว์ให้ดูแบบน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทำเองขายเองนะครับจะได้ดูว่าทำเป็นจริงๆนะครับ ซึ่งสริงคารก็ยัง
ผู้ชายขายน้ำครับเจ้าแคมป์นี่ขายน้ำส้มครับ
น้ำส้มแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าคิดเยอะนะครับ
ซึ่งก็เป็นจอมคลาสสิกหนึ่งคนของวงการฟุตบอลไทยนะครับ
ลงทุนหาอุปกรณ์แล้วก็ลงมือคันเองด้วยนะครับ
มีบริการส่งถึงมือลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไปส่งพวกเพื่อนนักเตะด้วยกันนี่แหละครับ
โดยเจ้าแคมป์สรวัตรนั้นก็ขายราคาขวดละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น

ใครสนใจนะครับก็สั่งซื้อได้ทางไอจีของเจ้าแคมป์นะครับ
ส่วนดราแกนบอสโควิชครับกองหน้าชนบุรีซึ่งมีข่าวว่า
ไม่พอใจต้นสังกัดที่ขอลดเงินเดือนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ฉลามชนเนี่ยเตรียมพิจารณาที่จะไม่ต่อสัญญาที่จะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้
ล่าสุดครับมีรายงานว่าดราแกนนั้นได้คุยกับคุณศาสิทธิ์สิงโตทอง
ผู้จัดการทีมเพื่อขอเจรจาใหม่อีกครั้งนะครับ
สุดท้ายก็ยินยอมนะครับยอมลดเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนนักเตะคนอื่นในทีม
แล้วจะกลับมาเซ็นสัญญาใหม่กับทีมในวันนี้
ส่วนรายละเอียดนะครับสัญญาเนี่ยจะเซ็นถึงจบเล็กแรกของฤดูกาล สองพัน
หากผลงานดีก็จะพิจารณาอีกทีว่าจะต่อสัญญาจนจบฤดูกาลหรือไม่นะครับ